ลองดูความรู้สึกนะฮะ เอ่อ นิ้วเอ่อ
หัวแม่โป้ง โป้งครับ นะฮะ เราสังเกตอันนี้
หัวแม่โป้งมันสูงขึ้นแต่ว่าอีกนิ้วสี่นิ้ว มันต่ำลง
ข้างขวา นิ้วทั้งสี่นิ้วจะต่ำลง
ข้างซ้าย นิ้วสี่นิ้วจะขึ้น
มันจะขึ้นนะ มันจะต่างกัน if ขวา
แต่หัวปุ้งสองข้างมันจะ ขึ้นมาสูงหมด
เราอยู่ความรู้สึกมันเริ่มกระตุกขึ้นขาแล้ว
สมมติเข้าไปในเส้นประสาทเยอะมากเลย

ถ้ารู้สึกตรงไหนมากสุดบอกนะฮะ